มาดูควันหลงจากการอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูล

แม่ล่าสุดวันนี้นะฮะ
เว็บไซต์ของสำนักงานสารรัฐธรรมนูล
ถูกมือไม่ดีแล้วกัน

นี่คือหน้าเว็บไซต์ของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูล
มีการเอาเพลงนะฮะ
เป็นวีดีโอเพลงนะครับ
โอ้โหแฮ็กกันดื้อ แบบ นี้เลย กลาย เป็นแบบนี้ไปเลย
แล้วก็เหมือนกับแม่แสดงศักยภาพว่าพวกเขาได้บุกมาแล้ว
หลังจากเมื่อวานนี้เพิ่งมีคำวินิจฉัยไป นะฮะ
เพลงนี้เป็นเพลงของกลุ่มฮิปพอปครับคุณผู้ชมฮะสัญชาติอเมริกัน
ก่อตั้งในปี สองพันสิบ มาลงแทนหน้าเว็บไซต์ศาลเลยนะครับ
ถ้ามันแปลก็คือเป็นสารเตี้ยนั่นเองนะฮะ
แปลโดยความหมายโดยในนะฮะอย่างไรก็ตามครับ
มีรายงานว่าขณะนี้สำนักงานศาลรัฐธรรมนูลรับรู้แล้วครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายไอทีกำลังง่วนเลย
กำลังแก้ปัญหากันอยู่ ทั้งนี้นะครับเรื่องดังกล่าวเคยเกิดขึ้นมาแล้ว
หลายครั้งกับเว็บไซต์ของสำนักงานสารรัฐธรรมนูล
ซึ่งผู้บริหารของสำนักงานศาลท่านก็ยังไม่ได้มีข้อสั่งการ
ใดๆเป็นพิเศษลงมานะครับขณะที่นายณัฐพรโตประยูรนะครับ
นำคำสั่งศาลยื่นต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง
เพื่อให้ยุบพักก้าวไกลฐานสนับสนุนการชุมนุม
โดยระบุว่าคำวินิจฉัยของศาลทำให้องค์กรหน่วยงานรัฐ
เร่งดำเนินคดีอาญากับม็อบรัศดร ได้แล้ว นะฮะ
และกรกตต้องนำคำวินิจฉัยไปประกอบคำร้องยุบพรรคก้าวไกล
ฐานให้การสนับสนุนการเงินและประกันตัวกับผู้ต้องหาคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองด้วยครับ ค่ะ